เรื่องที่จะเล่าเนี่ยมันเกิดขึ้นบ่อยเหมือนกันนะ
มีผู้ชายคนหนึ่งก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อของที่ร้านค้า

แต่มันมีรถที่ยี่ห้อเดียวกันสีเดียวกัน
แต่ว่ามันคนละทะเบียนอยู่ข้าง

ก็เลยคิดว่าเจ้าของรถคันที่อยู่ข้างเนี่ยน่าจะขับรถผิดคันไป

คือกุญแจรถรุ่นเดียวกันมันกลับสตาร์ทได้

น่ากลัวแล้วไม่รู้ว่ามันจะมีมิจฉาชีพมาทำแบบนี้หรือเปล่า
ตำรวจโรงพักพระนครศรีอายุทยาไปตรวจสอบที่ร้านสะดวกซื้อแห่งนี้
ใกล้กับสถานีรถไฟพระนครศรีอายุทยาครับ
หลังจากนายสุเทพอินทราเวียงเป็นช่างรังวัดสำนักงานที่ดินของอำเภอเสนา
เลยจอดอยู่แต่ทะเบียนคนละทะเบียนเป็นขอไข่นอนหนูจอจานเจ็ดเก้าสองพระนครศรีอยุธยาจอดทิ้งเอาไว้
สีเดียวกันรุ่นเดียวกันเป๊ะแต่คนละทะเบียนนะครับ
นายสุเทพบอกว่าอ้าวก็ขี่รถไปจอดหน้าร้านไม่ได้มีการล็อกคอ
เข้าไปซื้อของในร้านนี้สิบนาทีออกมารถตัวเองหายไป
ตอนแรกคิดว่าถูกขโมยหรือเปล่าแต่เห็นรถสีเดียวกันรุ่นเดียวกันจอดอยู่เลยคิดว่า
สงสัยเจ้าของคนนั้นขับผิด ฝาแฝดเลยนะ
ฝาแฝดสักพักหนึ่งไม่เห็นมีใครมาก็เลยแจ้งตำรวจมาตรวจสอบดูกล้องวงจรปิด
เออเห็นจริงผู้ชายร่างทวมคนหนึ่งสวมเสื้อสีแดงขี่รถมาจอดคู่กัน
สักพักกลับมาขี่รถของเขาออกไป คือมันจอดข้างกันอะเนาะ
ขี่รถกลับมาแลกคืนอยู่หน้าโรงพักนี่มาแล้ว
บอกว่าอ้าวก็ขี่รถมาแล้วกลับไปบ้านโดยที่ไม่รู้ตัวว่าผิดคันนะฮะ
จนเมียออกไปซื้อของที่ร้านอีกครั้งหนึ่ง
พนักงานบอกว่าเนี่ยพี่ขี่รถสลับไปหรือเปล่ารีบเอาไปคืนที่โรงพักเลย
สุดท้ายก็เอาไปคืนแล้วก็ขอโทษขอโพยกันไปขับผิดคันไป
แต่ประเด็นคืออยากให้ตรวจสอบทำไมกุญแจคนละคัน
ถึงแม้มันรุ่นเดียวกันแต่มันสตาร์ทได้
อันนี้น่ากลัวเพราะจริงแล้วปกติกุญแจเนี่ยมันจะมีเหมือนเป็นรอยสลักใช่ไหมคะ
ซึ่งเขาจะต้องเสียบได้เฉพาะกับรถของเขาคันเดียวเท่านั้น